ส่วนข่าวนี้นี่แม่คนละมุมคนละอารมณ์เลยนะฮะ
คุณเปลี่ยนอารมณ์ไม่ทันเลยพอหันมาเห็นพาดหัว
นี่แม่ถูกลูกแท้

ด่าทอ ชายรายหนึ่งที่ทุบตีทำร้ายแม่แท้นี่ฮะที่โพสต์ข้อความด่าทอไว้
บอกตีแม่แท้จนบาดเจ็บนะครับ
เราก็ถามไปยังคนโพสต์นะครับบอกว่าผู้หญิงในภาพเนี่ย
ชื่อนางทวีอายุหกสิบห้าปีนะครับ
ถูกลูกชายแท้ใช้ไม้ตีศีรษะนะฮะจนเลือดอาบแบบนี้เลยนะครับ
บ้านอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับที่อำเภอศรีนรงค์นะฮะ
เราก็ไปเจอคุณแม่นะครับที่ถูกลูกชายตีจนบาดเจ็บนะครับ
เพราะลูกชายเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยก่อเหตุตียายแท้จนติดคุกไปสี่เดือน
คือพ้นโทษออกมาเนี่ยมาตีแม่อีกนะครับ
นี่ฮะ นางทวีบอกว่าผู้ก่อเหตุชื่อนายเสมือน ลูกชายแท้อายุสามสิบเก้าปี
คนก่อเหตุนะครับเสมือนนะฮะทำร้ายแม่มาตลอดทำร้ายมาหลายปีแล้ว
เธอบอกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลูกเป็นอะไร เวลาไม่พอใจอะไรทีไรเนี่ย
ชอบทำร้ายร่างกายคนในบ้าน
แม้แต่ ลูกเนี่ยนะก็ยังเคยถูกกระทืบมาสามครั้ง
จนเธอเนี่ยทนไม่ไหวต้องพาหลานเนี่ยหลบไปอยู่บ้านญาตินะครับ
ลูกชายเนี่ยมีอาการเหมือนคนประสาทไม่ดีชอบพูดคนเดียวชอบบ่นคนเดียว
พอเห็นหน้าแม่จะทำร้ายแม่ตลอดแต่ว่าครั้งนี้หนักกว่าทุกครั้ง
เพราะใช้ไม้เนี่ยตีหัวแม่จนเลือดอาบ
ทุกวันนี้ตัวแม่นะตัวหลานนะครับหวาดกลัวเป็นอย่างมาก
อยากให้ตำรวจมาพาไปบำบัดรักษาเหลือเกิน

เกิดจากสาเหตุอะไรถึงลูกชายได้มาตีครับ
โซเซียมบ่ เออเออ
ไม่มีสาเหตุอะไรเลยอยู่เฉย
มันโมโหมามันก็วิ่งมาตีเอาเลย
ยายก็วิ่งหนีมันหนีเพื่ออีตำมันก็ไล่ตีตามตามข้างหลังตีถูกตรงนี้เนี่ย แกเมาหรือว่าแกเป็นอะไรถึง นี่เหอะมันก็ไม่ได้เมานะทำหลายเที่ยวแล้วไม่ใช่เที่ยวเดียวเมื่อไรเที่ยวก่อนก็เอา หม้อข้าวทุบหัว ในเสมอนี่ชื่อเล่นชื่อในเดือนนะครับคุณผู้ชมครับเราได้คุยกับเพื่อนบ้านนะครับบอกเป็นเสียงเดียวกันนะครับบอกหวาดกลัวในเดือนกันหมดนะฮะ
คือผู้ใหญ่บ้านเคยโทรไปแจ้งตำรวจสพ

แต่เขาบอกตำรวจไม่ได้มาจับกลุ่มตัวไปบำบัดรักษาหรือว่าดำเนินคดีนะฮะ
เขาก็อยู่ในชุมชนแบบนี้ฮะหวาดกลัวกันหมดนะครับ
จากข้อมูลที่เราตรวจสอบไปเนี่ยพบว่าเมื่อต้นเดือนมีนาคมปีหกสี่นะครับ
ในเดือนเคยก่อเหตุใช้ไม้ตียายแท้จนบาดเจ็บสาหัส
แล้วยายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะฮะ หลังจากนั้นตำรวจก็จับกลุ่มตัวไปดำเนินคดี ค่ะ
สารตัดสินจำคุกหนึ่งปีห้าเดือนฮะหนึ่งปีห้าเดือนนะครับ
แล้วก็เพิ่งพ้นโทษออกมามาอยู่บ้านได้สี่เดือน ก็อารวาสทุกวันทำร้ายแม่ตลอด
จนล่าสุดใช้ไม้เนี่ยตีหัวแม่แท้จนบาดเจ็บนะครับ
แต่ก็ยังไม่มีใครมาจับกลุ่ม ไปดำเนินคดีหรือว่าบำบัดรักษา
เขาก็เลยร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนขอความช่วยเหลือมา
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาเอาตัวไปบำบัดรักษาหน่อย
ไม่อย่างนั้นชาวบ้านเนี่ยเดือดร้อนฮะไม่ปลอดภัย